ที่สหรัฐบ้างนะคะ มีเหตุการณ์ที่เด็กหญิงวัยเพียง สิบสาม ปี
ก่อเหตุปล้นชิงทรัพย์แล้วก็ยังยิงเจ้าของร้านขายอุปกรณ์เสริมสวย
จนบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะซึ่งล่าสุด
เด็กสาวคนดังกล่าวเดินทางเข้ามอบตัวแล้ว
ขณะที่สามีภรรยาเจ้าของร้านนั้นยังคงบาดเจ็บสาหัส
และยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
และพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสามปีได้นำตัวเด็กหญิงเข้ามอบตัวในวันนี้นะคะ
หลังจากที่ไปก่อเหตุยิงเจ้าของร้าน
พร้อมกับชิงทรัพย์และของมีค่า
แถบชานเมืองทางตอนเหนือของเมืองเซนหลุยรัฐมิซูรี

พนักงานของร้านให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
เห็นเด็กหญิงวัยสิบสามปีมาพร้อมกับวัยรุ่นอีกคนนึงนะคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเดินทางมา
แล้วก็มาตักเตือนเธอและเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุ

ใจดีค่ะไม่ติดใจเอาความค่ะ

และยิงเจ้าของร้านก่อนจะหอบเงินและทรัพย์สินมีค่าในร้านหลบหนีไป

ก็ได้ควบคุมตัวเด็กหญิงไว้ในความดูแล
และควบคุมตัวไว้ที่สถานพิษและคุ้มครองเด็ก
ส่วนทางด้านของอาการเจ้าของร้านทั้งคู่ยังคงวิกฤตค่ะ
แล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล

ยังคงต้องเข้ารับการผ่าตัดอีกหลายครั้ง
ซึ่งทางทีมแพทย์ก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้หรือไม่
ซึ่งขณะนี้ประชาชนในพื้นที่ต่างก็ช่วยกันระดมเงินทุนผ่านทางออนไลน์
เพื่อช่วยเหลือสองสามีภรรยาคู่นี้แล้วด้วยค่ะ